เราก็ถามนะคะว่าช่วงปีใหม่ได้ไปทำบุญที่ไหนหรือเปล่า
พี่แกบอกว่ายังไม่ได้ไปทำเป็นจริงเป็นจังหรอก

โดยก่อนหน้านี้นะคะพี่หญิงก็ได้นำเงินที่ได้จากพวงมาลัยน้ำใจ
หน้าเวทีเวลาไปโชว์คอนเสิร์ตต่างนี่แหละค่ะ
พุ่งตรงไปเลยนะคะไปที่นะคะที่อำเภอก้าวเลี้ยว
จังหวัดนครสวรรค์ตามภาพที่เห็นเลยนี่แหละค่ะ
นำเงินส่วนหนึ่งนะคะควักเอาเงินตัวเองด้วยมาสมทบกัน
ซื้อข้าวของมามอบให้ชาวบ้านค่ะ

ชาวบ้านเรียกเลยอีทองวัน

คือทองวันเป็นชื่อนางร้ายในละครที่พี่หญิงเล่น

เขาเพิ่งจบไปแล้วแบบชาวบ้านเขาอินนะคะ

ตัวจริงไม่ร้ายนะจ๊ะ
ใจดีแต่ว่าชาวบ้านเขาแซวเนี่ยคุณผู้ชม

พี่หญิงก็ให้ชาวบ้านเขาต่อคิวนะคะ

เอาน้ำเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร

เวลาทำบุญเนี่ยต้องกรวดน้ำไปแล้วก็ใครที่เป็นเจ้ากรรมในเวรเรานะคะ
บรรพบรุษต่างก็อุทิศให้เลยนะคะ
พี่หญิงบอกว่านะคะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ
ปีนี้ตั้งใจว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่หญิงเล่าความรู้สึกวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ทำงาน แต่ในสถานที่ที่เราได้ทำงานเนี่ย

แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราแบบ

เจอคนดีเจอสถานการณ์เหตุการณ์ดีอย่างนี้พอแล้ว
ละครจบไปแล้วนะเขาไม่เรียกหญิงนะ

ไปร้องเพลงก็เหมือนกันทั้งวัน

คนดูเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะอินในในโซเชียลหรืออะไรอย่างนี้
แต่พอเราเจอตัวจริงเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไง

นั่นคือการแสดงเขาก็จะเป็นอีกฟิลล์หนึ่งที่มีให้กับเรา

ได้ดูบันเทิงไทยรัฐมีทุกวัน

ชอบอยากพูดมานานแล้วชอบชอบ